เริ่มต้นทำงานวันแรกของปีใหม่นะฮะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ค่ะ เริ่มวันแรกก็งานเข้าประเทศไทยเลย ใช่ค่ะ
พายุลูกแรกที่พัดเข้าประเทศไทย พายุปะบึกนะคะ ครับ
ก็จะเข้ามาทางฝั่งทะเลอ่าวไทยนะครับทางภาคใต้นะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะตรวจสอบเรื่องนี้กันนะครับ
แต่ก่อนอื่นท่านผู้ชมครับท่านที่อยู่ในพื้นที่ ค่ะ
ท่านได้รับรู้รับทราบข้อมูลข่าวสารเตรียมตัวอย่างไรกันบ้างเนี่ย
ท่านบอกเราหน่อยนะฮะทั้งไลน์ที่หน้าจอแล้วก็เฟซบุ๊กไลฟ์
ส่งข้อความมาทางไลน์ของไทยรัฐนะคะ แล้วก็ดูเราได้ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ในเพจไทยรัฐทีวี
อยากจะให้คุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ถ่ายภาพแล้วก็ส่งมาใน เฟซบุ๊ค ของไทยรัฐก็ได้นะคะ
ก็อยากจะให้คุณผู้ชมมีส่วนร่วมในการนำเสนอข่าวกับเราด้วย
อยากจะรู้ว่าในพื้นที่ตอนนี้มีการเตรียมตัวเตรียมพร้อมกันอย่างไรบ้าง
เพราะว่าตอนนี้เริ่มมีการแชร์ภาพคนเริ่มกักตุลสินค้าอาหารกันแล้ว
ว่ากลัวว่าฝนจะตกหนักจะเกิดปัญหาเรื่องของน้ำท่วมแล้วก็ออกจากบ้านไม่ได้
สามารถส่งภาพได้ด้วยนะครับส่วนทางไลน์ท่านก็ส่งข้อมูลมานะครับท่านผู้ชมครับ
ปลาบึกเนี่ยนะพายุโซนร้อนปลาบึกเนี่ยตอนนี้ยังเป็นโซนร้อนอยู่
ค่ะ ท่านดูจากภาพที่หน้าจอเห็นแผนที่ประเทศไทยสีฟ้าๆใช่ไหมฮะ
แล้วสีส้มที่หมุนกำลังเคลื่อนเข้ามาเนี่ย
นี่คือภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะ ก็คือฝั่งอ่าวไทย นะครับค่ะ ใช่ค่ะ
กำลังเคลื่อนตัวมาทางเนี้ยแล้วเดี๋ยวจะเข้ามาเนี่ย
ชุมพรกับสุราธานี แล้วจะกินพื้นที่ทั้งหมดเลย
ยาวไปถึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามันด้วย
ค่ะ นะครับกรมอุตุนิยมวิทยามีคำเตือนมาตลอด
คือจนถึงณขณะนี้นี่ฉบับที่เก้าแล้วนะ ใช่ค่ะ
ทำความเข้าใจเรื่องของพายุกันก่อนนะคะ พายุเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม ครับ
อืม อ่า หนึ่งพายุฝนฟ้าขนอง สองพายุหมุนเขตร้อน ครับ
สาม พายุทอร์นาโด พายุปาบึกถือว่าเป็นพายุหมุนเขตร้อน
และพายุหมุนเขตร้อนก็แบ่งระดับความรุนแรงนะคะเริ่มจาก Depression อ่า
มาเป็นโซนร้อนมาเป็นไต้ฝุ่นหรือเฮอริเคนพายุปาบึกเนี่ยเริ่มก่อตัวเป็น depression ก่อน ครับ
อืม ครับอื ตอนนี้เป็นโซนร้อนแล้วก็ คือมีความรุนแรงมากขึ้นแล้ว
ความเร็วลมเนี่ยก็คือประมาณหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง อืม อ่า
ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะ ก่อตัวจนมีรุนแรงมากกว่านี้หรือเปล่าแต่ที่แน่เนี่ย
ต่อให้สลายตัวเนี่ยมันก็ต้องขึ้นฝั่ง ค่ะนะแล้วก็ขึ้นฝั่งทางฝั่งภาคใต้ของไทยเนี่ย
นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่เราต้องเฝ้าระวังกันมากที่สุดเรื่องของคลื่นสูง
ใช่ ค่ะ คือภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยคาดว่าคลื่นจะสูง สามถึงห้า เมตรนะคะ ฝน ตกอะไรพวกนี้ นะครับ
ใช่ แต่ว่าฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามันอีกฝั่ง หนึ่งเนี่ยอาจจะสูงประมาณสักสามเมตรอาจจะ น้อยกว่าหน่อยเพราะว่าซัดเข้าฝั่งอ่าวไทย ครับ อืม
แต่ว่าที่ต้องเตือนกันเพราะว่าผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์บอกว่าคือฝั่งอ่าวไทยในบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยมีพายุเข้า
ครับ ก่อนหน้านี้ก็นู่นเลยโซนร้อนแฮเรียตพายุไต้ฝุ่นลินดาแล้วมันห่างหายไปนานมากอะค่ะ
เป็นพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีพายุผ่านเข้ามาอาจจะไม่ได้เตรียมความพร้อมกันมากนัก
แล้วก็พื้นที่ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยลักษณะของชายฝั่งเนี่ยนะคะบางพื้นที่เนี่ยจะเป็นชายหาดยาวไปในทะเล
บางพื้นที่จะเป็นที่โล่งซะส่วนใหญ่ดังนั้นพอลมพัดเข้ามันเข้ามาเต็มเต็ม
มันเข้ามาแรง คือแฮเรียสเนี่ยปีสองพันห้าร้อยห้า ห้าสิบปีได้อะ ใช่ค่ะ
ห่างหายไปนานมากค่ะ ตอนนั้นเข้าทางนครศรีธรรมราช
เสียชีวิตไปเก้าร้อยกว่าศพนะฮะแล้วตัวเนี่ยล่าสุดเนี่ย
ปลาบึกเนี่ยพายุโซนร้อนปลาบึกเนี่ยนะ ก่อตัวขึ้นมาตรงอ่าวไทยแล้วเข้าไทยเลยนะ
อ่าคืออาจจะมาจากทางทะเลจีนใต้ก่อนเนี่ย
แต่ไม่ได้ไปพัดเข้าตรงอื่นก่อนเลย เข้ามาทางไทยเลยนะครับ ค่ะ
จีนใต้ตอนล่างแล้วก็มาเลยอ่าวไทย มาตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะตรวจสอบให้ท่านนะครับ
เพราะว่าผู้สื่อข่าวเราอยู่ในพื้นที่นะครับแล้วเดี๋ยวทางกรมอุตุนิยมวิทยา
ก็จะมาอัปเดตข้อมูลล่าสุดให้ท่านทราบด้วยแต่ดูจากประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยา
เกี่ยวกับพายุปลาบึกที่ออกมาฉบับล่าสุดคือฉบับที่เก้านะฮะ
ออกมาเมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาของวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
โดยระบุว่าพายุโซนร้อนปลาบึก บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง
มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด หกจุดศูนย์ องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยแปดจุดศูนย์ องศาตะวันออก
ความเร็วลมสูงสุด ใกล้ศูนย์กลางประมาณหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกอย่างช้าๆคาดว่าจะเคลื่อนผ่านปลายแหลมยวน
เคลื่อนลงอ่าวไทยในช่วงในช่วงวันที่สองถึงสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง และจะเคลื่อนขึ้นฝั่ง
บริเวณรอยต่อระหว่างจังหวัดชุมพรและสุราชธานีในช่วงค่ำของวันที่สี่มกราคม
โดยจะมีผลกระทบต่อภาคใต้ในช่วงวันที่ สามถึงห้า มกราคม สองพัน
ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเพิ่มมากขึ้นมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง
ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก
ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้
ซึ่งผลกระทบต่างเนี่ยแบ่งเป็นหลายช่วงหลายวันนะฮะ
ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเอาไว้ในฉบับที่เก้า
ช่วงวันที่ สามถึงสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะคะ จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง
มีลมแรงบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา
ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ
ส่วนในช่วงวันที่ สี่ถึงห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ บริเวณภาคใต้
จะมีฝนตกเป็นบริเวณกว้างและจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง
มีลมแรงบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี
นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส
ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ
สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงนะคะ
อ่าวไทยคลื่นสูง สามถึงห้า เมตร ส่วนอันดามันคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร อืม
ดังนั้นประชาชนที่อยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ ทางฝั่งตะวันออกเนี่ยต้องระวังให้มาก ครับ
เรื่องของอันตรายจากลมแรงและคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่งนะคะ

อ่าใช่นะฮะท่านก็สอบถามเรื่องของสภาพอากาศแล้วก็เรื่องของพายุลูกนี้ได้นะครับ
ที่สายด่วนของกรมอุตุนิยมวิทยา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะหมายเลข หนึ่งหนึ่ง
ดูทางเว็บไซต์ของกรมอุตุก็ได้นะครับ
มีหลายท่านที่ส่งข้อความมานะคุณเขมสอน
บอกว่าในพื้นที่เนี่ยยังปกติอยู่เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ขึ้นฝั่ง

ค่ะแล้วเดี๋ยวจะตามมาด้วยฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะในพื้นที่แถบชายฝั่งชายทะเล
ทั้งอันดามันแล้วก็ทางอ่าวไทยอ่าวไทยเนี่ยเข้าก่อนนะครับ
ถ้าจะสรุปความน่ากลัวของพายุโซนร้อนปลาบึกนะปลาบึก
ทางสปลาวเขาตั้งชื่อพายุเอาไว้แต่ใช้ชื่อภาษาอังกฤษเหมือนที่หน้าจอ
แต่ก็คือชื่อปลาบึกปลาน้ำจืดในแม่น้ำโขงอะนะครับ พื้นที่
อันตรายมากที่สุดเนี่ยนะครับคือจะเข้ามาแล้วมีผลกระทบเนี่ย
มกราคมนะวันนี้สองมกราคม ตอนนี้เราเตือนภัยกันอยู่เพื่อให้ท่าน
เตรียมตัวนะครับ สามถึงห้า มกราคมพื้นที่อันตรายมากที่สุดเสี่ยงฝน
ตกหนักก็จะมีทั้งประจวบคิริขันสุราชธานีชุมพรนครศรี
ธรรมราชตอนบนนะครับ จุดที่เป็นจุดศูนย์กลางใกล้พายุคลื่นจะ
สูงมากประมาณห้าเมตรพื้นที่ที่ฝนตกหนักมากในช่วงวันที่สาม
มกราคม รวมกันสองวันนะฮะอาจจะถึง สองร้อยมิลลิเมตร ต่อชั่วโมง
นะครับ อธิบดีกรมอุตุบอกว่าตรงนี้จะน่ากลัวมากนะครับ แล้ว
จุดที่น่ากลัวที่น่ากังวลก็คือเกาะสมุยที่สุราชธานีนะฮะ
ห่วงมาก จะเป็นศูนย์กลางพายุขึ้นเกาะหรือไม่ก็คลุมเกาะ
ในวันที่สี่มกราคมหรือรวมถึงเกาะข้างเคียงอย่างนางยวนเกาะ
เต่าด้วย ซึ่งคาดว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้คือสามมกราคมเที่ยว
บินน่าจะหยุดหมดเรือเฟอรี่ก็ต้องหยุดนะก็วิ่งไม่ได้
พายุใกล้ขึ้นฝั่งอันตรายที่สุดเพราะว่าลมพัดหมุนเป็น
วงกลม ลมที่เลี้ยงพายุจะพาน้ำทะเลมาปะทะหรือว่าพาเข้า
ฝั่งมาเป็นจุดชายฝั่งที่เป็นไปได้ว่าจะมีคลื่นพายุซัดฝั่ง
หรือ Storm Surge นั่นเองค่ะ ความแรงของปลาบึกพอๆกับพายุ ครับ
โซนร้อนแฮเรียสที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า ที่
พัดถล่มแหลมตะลุมพุกจังหวัดนครศรีธรรมราชแต่ว่าทาง
ธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาท่านก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ก่อนหน้านี้
นะคะท่านดรภูเวียงประคำมินเนี่ยท่านก็บอกว่าถึงแม้ว่า
จะไม่มีพายุเข้ามาอ่าวไทยนานมากแล้วตั้งแต่โซนร้อนแฮเรียต
เนี่ยนะคะก็ไม่อยากจะให้ประชาชนตื่นตระหนกประชาชนหลายคนอาจ
จะมีภาพฝังใจจากภาพยนตร์จากหนังที่เคยดู รวมไปถึง อ่าใช่
ภาพเหตุการณ์ในอดีต แต่ว่าตอนนั้นเมื่อเทียบเคียงกับณปัจจุบัน ครับ
นี้ค่ะท่านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยายืนยันว่าตอนนี้เรามี
เครื่องมือตรวจจับเรามีการเตรียมความพร้อมในการรับมือเรา
มีการเตือนภัยซึ่งแตกต่างจากครั้งก่อนวันนี้เราค่อนข้างพร้อม
ดังนั้นพอเราพร้อมเราเตือนกันแล้วล่วงหน้าเนี่ยภาครัฐก็
สามารถเตรียมรับมือเอาไว้ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรือ รถ อืม
กู้ภัยอันนี้ยืนยันว่าพร้อม คนที่ทำงานแท่นขุดเจาะก็อพยพมา ครับ
แล้วเนี่ยค่ะอันนี้คือความแตกต่างที่ชัดเจน อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าฝนตกหนักมากเนี่ยนะคะท่านใช้คำว่า อืม
ปริมาณที่คาดการไว้ก็คือน่ากลัวมากใช้คำว่าน่ากลัวมากดังนั้นเนี่ยต้องระวังเกาะสมุยน่าเป็นห่วงอย่างที่คุณภาคภูมิบอก
เพราะว่าเป็นเส้นทางการเคลื่อนตัวของพายุคือจะผ่านเกาะสมุยเหมือนกับผ่ากลางเกาะเลยอะค่ะ
ก็เลยคาดว่าตอนนี้พอเตือนกันก่อนเกาะสมุยก็น่าจะมีการเตรียมความพร้อมเอาไว้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะคะ
ก็เนี่ยฮะมีท่านที่ส่งภาพมาให้เราทีม ข่าวไทยรัฐทีวีนะ ค่ะ
เป็นภาพที่เกาะสมุยสุราธานี อืม
พอวันนี้เขาทราบข่าวเนี่ยเขาก็ไปซื้อข้าวซื้อของ ค่ะ
เนี่ยฮะตามห้างตามอะไรพวกนี้เพราะว่านักท่องเที่ยวทั้งคนไทยคนต่างชาติคนในพื้นที่
เครื่องบินก็อาจจะต้องหยุดก่อนนะตั้งแต่พรุ่งนี้เลยเนี่ยนะ
นี่เขาก็เลยไปซื้อข้าวซื้อของกันไว้ก่อน ค่ะ ใช่ไหมอ่า แต่ก็ดีแล้วนะ
แต่จริงแล้วภาคใต้เนี่ยอย่างที่เรามีการพยากรอากาศกันต่อเนื่อง ทุกวันเนี่ยนะคะครับ ครับ
จับตาเตือนภัยก็บอกมาตลอดว่าภาคใต้ฝนตกต่อเนื่อง ครับ
ตั้งแต่ปลายปีเนี่ยค่อนข้างจะตกมาต่อเนื่อง แต่ว่าหลังจากนี้ก็ต้องเตรียมความพร้อมรับมือกันให้มากยิ่งขึ้นนะคะ อืม ครับ
เรา ไล่เรียงดูหน่อยนะครับสำหรับการเตรียมพร้อมรับมือกันในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ไปดูการตรวจสอบระบบกราฟิกพยากรอากาศจำลองซึ่งพบว่าการก่อตัวของพายุโซนร้อนปลาบึกนะฮะ
ค่อยๆเคลื่อนตัวจากทะเลจีนใต้ตอนล่างเลาะชายฝั่งทางมาเลเซียเคลื่อนตัวผ่านภาคใต้ตอนล่างมุ่งหน้าสู่อ่าวไทย
ก่อนจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนตั้งแต่ช่วงค่ำวันศุกร์นะฮะ
แล้วก็เคลื่อนตัวเข้าสู่อ่าวไทยมีความเร็วลมสูงสุด
ใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
คำเตือนก็อย่างที่เรียนท่านผู้ชมไปก่อนหน้านี้นะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ช่วงวันที่สามถึงสี่มกราคมจะมีฝนตกหนักมากในพื้นที่จังหวัดทางภาคใต้นะครับ
จะมีลมแรงทะเลคลื่นสูง สามถึงห้า เมตร ทั้งในพื้นที่ชุมพรสุราษฎร์ธานี
นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลา นราธิวาสกระบี่ตรังและสตูล
วันที่สี่ถึงห้ามกราคมจะมีฝนตกหนักมากลมแรงคลื่นสูง สามถึงห้า เมตรในพื้นที่เพชรบุรี
ประจวบคิริขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส
ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลจะส่งผล สามถึงห้า มกรานะครับ
วันนี้มีชาวประมงพื้นบ้านนะฮะที่เขาทราบข่าวเขาก็เร่งลาก
เรือประมงพื้นบ้านขึ้นมาบนฝั่งกันแล้วเพราะว่าเขาห้ามออกเดินเรือแล้วนะฮะ
หมู่ห้าตำบลท่าสาราอำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็ในลำคลองปากแม่น้ำท่าสาราห่างจากฝั่งเข้าไปสักหนึ่งกิโลเมตร
ชาวประมงพื้นบ้านก็เอาเรือไปจอดหลบคลื่นลมจำนวนมาก
เช่นเดียวกับเจ้าของเรือประมงขนาดใหญ่นะครับ
วันนี้ก็บอกให้ลูกเรือเอาเรือเข้าฝั่งหมดเลยนะฮะ
ป้องกันความเสียหายจากพายุโซนร้อนปลาบึกนะครับ
ด้านนายไพบูลย์ นาคทิพย์พิมานในอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ก็บอกว่าตอนนี้ได้เตรียมรับมือนะคะ
จะมีการอบพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย
ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยทันทีถ้าเกิดเหตุฉุกเฉิน
ส่วนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายวิชวุทย์จินโตผู้ว่าราชการจังหวัด
ออกหนังสือด่วนไปยังทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้เตรียมพร้อมตามประกาศแจ้งเตือนภัย
และให้ทุกพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน
น้ำป่าไหลหลากคลื่นลมแรง
โดยเฉพาะอำเภอท่าชนะ ไชยา วิภาวดี พนม ชัยบุรี พระแสง เวียงสะ ท่าฉาง คีรีรัตน์นิคม เกาะสมุย พุนพิน ดอนสัก กาญจนดิษฐ์ อำเภอเมือง และเกาะพะงันค่ะ
อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา อธิบดีภูเวียงประคำมินก็บอกนะคะว่า
ปกติเนี่ยค่ะพายุส่วนใหญ่เคลื่อนผ่านเวียดนามเข้าลาวก่อนจะมาถึงไทย
แต่พายุโซนร้อนปลาบึกนี้ค่ะเป้าหมายคือเคลื่อนเข้าสู่อ่าวไทยเลย
ขึ้นฝั่งที่จังหวัดชุมพรนะคะ ดังนั้นก็อาจจะมีผลกระทบโดยตรง
โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงทางน้ำไหล น้ำท่วมฉับพลัน ดินโคลนถล่ม
ควรเฝ้าระวังและย้ายออกจากพื้นที่และเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
ช่วงค่ำพรุ่งนี้พื้นที่ฝั่งอ่าวไทยโดยเฉพาะจังหวัดชุมพรและสุราษฎร์ธานี
จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งมีคลื่นลมแรง
เรือทุกชนิดงดออกจากฝั่งยกเว้นเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่เท่านั้นค่ะ
คือลักษณะของการเข้ามาของพายุเนี่ย ระดับของพายุสถานะของมันนะครับ
มันจะอยู่ระดับเดียวกันกับพายุแฮเรียสนั่นแหละคือเป็นพายุโซนร้อน
คือพายุมันมี depression พัฒนาขึ้นก็เป็นโซนร้อนโซนร้อนก็ขึ้นไปอีกก็จะเป็นโซนร้อนกำลังแรง
และเป็นไต้ฝุ่นใช่ไหมครับ อันนี้มันก็อยู่ในเกณฑ์โซนร้อนเหมือนกัน
เนี้ยซึ่งเข้ามามันการเตรียมพร้อมมันต่างกันเห็นไหมอย่างทุกอย่างทุกวันนี้ตอนนี้อย่างเมื่อครู่ที่ท่านพูด ครับ
ก็คือว่าชาวบ้านเองเนี่ยเขาเขาพร้อมแล้ว
รอรับมือแล้วเฝ้าดูลักษณะอากาศว่าเออ
ยังไม่มานะ เตรียมข้าวเตรียมของเตรียมอะไรต่างพอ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
เราถือว่านี่เป็นการเตรียมความพร้อมที่ดีมากเมื่อเทียบกับช่วง สามสิบ ปีหรือ ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา
แต่ว่าหลังจากวันนั้นเนี่ยก็มีพื้นที่จังหวัดที่จะต้องระวังต่อนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ประจวบคิริขันชุมพรระนองพังงาแล้วก็ภูเก็ตนะครับ
ตั้งแต่วันที่ห้ามกราคมเป็นต้นไปนะครับ
ต้องระวังฝนตกหนักคลื่นลมแรง
อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาเชื่อว่าแม้จะมีเรื่องของฝนตกหนักคลื่นลมแรงในช่วงนั้น
แต่ผลกระทบจะไม่รุนแรงมากนัก
เพราะว่าตอนนี้ก็มีการเตือนมีการรับมือล่วงหน้าแล้ว
และคาดการณ์ว่าหลังจากปลาบึกแล้ว
ปีนี้ไทยจะต้องเผชิญกับพายุอีก หนึ่งถึงสอง ลูก

ดังนั้นก็ต้องเฝ้าระวังนะคะแล้วก็ย้ำอีกครั้งว่าอย่าเพิ่งตื่นตระหนกกันไปนะคะ
แต่ว่าในช่วงวันที่สี่มกราคมเนี่ยค่ะ
ภาคกลางก็อาจจะได้รับผลกระทบไปด้วยเรื่องของฝนนะคะ
เราก็อาจจะเจอฝนในจังหวัดราชบุรีนครปฐมสมุทรสงคราม
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วย
คือสามเนี่ยมาฝั่งอ่าวไทย
แล้วพอวันที่สี่ก็คือจะกินหมดเลยฝั่งอ่าวไทยฝั่งอันดามันแล้วก็ภาคกลางด้วย
พอห้าเนี่ยก็จะเริ่มขยับออกแล้วเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ

สีส้มเนี่ยหมุนเนี่ยคือกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาทางฝั่งทะเลทางอ่าวไทยของไทย